แล้วก็ขยี้ ขยี้กับมือค่ะพี่อุ๋ย กะว่าไปขโมยของ ครับ เหรอ
บ้านหลังนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเอ่อเทศบาลเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีขี่
จักรยานยนต์มามาจอดหน้าบ้านเดินไปต้นฝรั่งเลย

ใช่ค่ะเด็ดใบฝรั่ง

แสดงว่าเห็นแล้วเด็ดเลยตั้งใจเลยนะเนี่ยตั้ง

เดินไปที่ต้นฝรั่งเด็ดใบฝรั่ง

ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุไม่เกินสามสิบห้าค่ะ

ตีห้ากว่าผ่านไปสักแป๊บนึง

เดินออกมาจากบ้านดูท่าทางนิ่ง

อันนี้ออกมาแล้ว นี่ออกมานิ่งแบบนี้

เสื้อสีน้ำเงินมีหมายเลขสามสิบหกอยู่ที่หลัง
นี่ฟ้าเริ่มสาง มันมีคำถามคือทำไมต้องไปเด็ดใบฝรั่งมาขยี้มือด้วย
พี่อุ๋ยเออคือทางภรรยาเจ้าของบ้านคุณพัฒน์น่ะนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดเธอเล่าให้ฟังว่าคือบ้านหลังนี้สามีเปิดเป็นร้านตัดผม
คนร้ายงัดเข้ามาในบ้านขโมยเงินไปสามร้อย บัตร เอ ที เอ็ม ด้วย ครับ
บัตรประชาชนด้วยมือถืออีกสองเครื่องนี่ประตูที่โดนงัดแบบนี้ค่ะ
อ่า แล้วเขาก็เลยดูภาพจากกล้องวงจรปิดไงคะ
เขาโดนขโมยของใช่ไหมก็เลยเห็นคนร้ายที่มาก่อเหตุ
แล้วก็เห็นที่เด็ดใบฝรั่งมาถูมือเขาก็เลยสงสัยว่ายังไงเหรอ
เป็นความเชื่อหรือเปล่าไม่อยากจะให้ตำรวจตามเจอ
หรือตรวจลายนิ้วมือแฝงไม่เจอหา ดี เอ็น เอ ไม่ได้หรือยังไง
แล้วโจรคนนี้ แอบขโมยเงินบ้านหลังอื่นด้วยนะคะที่อยู่ใกล้
บ้านหลังอื่นนี่โดนแบบเข้าไปในบ้านเปิดตู้เย็นกินของในตู้เย็นนอนอย่างสบายใจเลยนะคะ
เธอบอกว่าโจรเข้าบ้านเธอสามครั้งแล้ว ครั้งแรกขโมยเงิน
ครั้งที่สองก็คือเดือนพฤษภาคมขโมยกางเกงใน หลายสิบตัวเลยอืม
ครั้งที่เห็นภาพอันนี้คือครั้งที่สามค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายคนเดียวกันหรือเปล่า
อยากให้ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีส่วนคุณท็อปเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนี้ก็เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้กับตำรวจนะคะ
เพื่อให้ตำรวจตามตัวคนร้ายค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอหมายจับและรอการเข้าจับกลุ่มตัวนะคะ
คือตัวคุณท็อปเนี่ยบอกว่าวันที่เกิดเหตุจริงแล้วตื่นแล้วนะแต่สวดมนต์อยู่ได้ยินเสียงคนเหมือนแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตรงประตู
คิดว่าเป็นลูกสาวไม่คิดเลยว่าจะเป็นโจรค่ะสุดท้ายเนี่ยมือถือหายไปสองเครื่องนะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้
หลังจากที่ช่วงที่ไหว้พระผมได้ยินเสียงแจ๊กแจ๊ก ได้ยินเสียงแจ๊กแจ๊กคือเป็นเสียงประตูเล็กกับประตูเนี่ยเปิดประตูประตูอีกบานนึงอะเปิดออก
แต่ว่าเอะใจเข้าใจว่าน้องกลับมาบ้าน กลับมาบ้านช่วงเช้าก็เลยบ่ได้เอะใจหยังก็เลยสวดมนต์สวดมนต์ต่อไปถึงอ่าตีห้าสามสิบสามนาที ลงมา
พอผมลงมาถึงถึงพื้นพื้นบ้านข้างล่าง ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ออกจากหน้าบ้านน่ะออกไปแล้ว
เขาก็เลยคาดว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ของโจรรายนี้ ครับ
หรือเปล่า เขาว่ากันว่าแบบนั้น
เราก็ไปหาข้อมูลตามหลักวิทยาศาสตร์มาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ
เราไปถามอาจารย์ออสนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ นะคะอาจารย์ ออสอาจารย์ออสบอกว่าคนร้ายเด็ดใบฝรั่งแล้วเอามือถูกับใบฝรั่งเนี่ยนะ การกระทำแบบนี้คาดว่าคนร้ายตั้งใจให้ตำรวจตามไม่เจอตัวหรือเปล่า เอออาจารย์ออสว่ายังไง อ่า
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะ ลายนิ้วมือแฝงมันยังมี มันยังเหลือ อืม
แต่การตรวจ ดี เอ็น เอ อาจจะยากขึ้นอาจารย์ออสบอก
เพราะคนร้ายมาถึงเนี่ยคือเด็กก่อนที่จะเข้าไปลง

ไม่รู้ว่าถ้าเกิดจงใจว่าต้องเป็นใบฝรั่งหรือเปล่า

คือเพื่อให้ดีเอนเอมันเวลาไปหยิบไปจับอย่างอื่นแล้วมันไม่เจอ
ออสบอกว่า ดีเอ็นเอจะตรวจสอบได้ยาก

ลายนิ้วมือยังไงก็เจอเหมือนเดิมค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นก็รู้เลยว่าใคร